ที่ผ่านมาเพิ่งจะเล่าข่าวเรื่องของร้านขายของชำกันไป

ล่าสุดเนี่ยมีคุณป้าคนหนึ่งนะฮะก็ขายของขายของชำและอยู่คนเดียว
ถูกคนร้ายขับรถเข้าไปเห็นคุณป้าอยู่คนเดียว
แล้วก็เอามีดไปจี้ชิงทรัพย์คุณป้า
คุณป้าตัดสินใจนะครับในการต่อสู้ถูกแทงเข้าไป
และคนร้ายไม่ได้ของไปไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียวนะครับ

นายนาธีทองวันไพรอายุสามสิบแปดปีอันนี้คนร้ายครับ
ถูกตำรวจภูทรเมืองระยองบุกเข้าไปจับกลุ่มตัว
ได้ที่อาคารด้านหลังโรงน้ำแข็งที่ตำบลเชิงเนิ
อำเภอเมืองที่มรยองครับเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ซึ่งนายนาธีนั้นได้หลบหนีออกจาก ที่บ้านพักไปอยู่ในอาคารแห่งนี้
หลังจากใช้มีดไปจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คุณป้าเป็นเจ้าของร้านขายของชำอายุหกสิบสองปี
คือนางสมศรีมหาเขตจนเขาบาดเจ็บ
แล้วโชคดีอย่างหนึ่งคือในร้านคุณป้าเนี่ยติดกล้องวงจรปิดนะ
ก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์พฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้นะครับ
โดยขณะที่เกิดเหตุนางสมศรีพยายามต่อสู้
ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยนะจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
เพื่อนบ้านก็ได้ยินทำให้นายนาธีตกใจ
รีบขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วก็ไม่ได้เงินไป
แม้แต่บาทเดียวของสักชิ้นก็ไม่ได้ครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขายังคงเมาอยู่นะตอนที่พูด
เขาบอกว่าเขาก็เมามาพูดจ้าไม่รู้เรื่อง
ว่าจำอะไรไม่ได้ว่าก่อเหตุไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ

ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุนั้นก็จะพกไว้ในกระเป๋าสะพายเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าหลังเกิดเหตุเอามีดไปทิ้งที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทุกอย่างอ้างว่าเมาหมดเลยนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจยังพบกระเป๋าสะพายขวดเหล้าเปล่าสี่ขวด
แล้วก็หมวกกระน็อกสีดำที่เขาสวมใส่
ตำรวจก็ยึดทั้งหมดเป็นหลักฐานพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหานายนาธีไป

พยายามชิงทรัพย์ผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
โดยใช้ยานผ่านะเพื่อการกระทำความผิด
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
นี่กล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่างเลย
คุณป้าเขาใจเด็ดมากนะสู้สุดชีวิตเลย
ใจดีสู้เสือนะเพราะซ้ำกำซัดมากเลยสำหรับโชว์หวยเนี่ยนะ